ดูเหตุเผานั่งยางที่สงขลากันหน่อยนะคะ
เคสนี้เนี่ยศพอยู่ที่สงขลาก็จริง
แต่ต้นเรื่องจริงแล้วอยู่ที่ปัตตานีนะคะ
ผู้ชายคนนี้ครอบครัวเนี่ยแจ้งว่าหายไปตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์แล้ว
แต่สุดท้ายเพิ่งจะมาถูกพบเป็นศพ
นายนายชัชนกคนนี้เนี่ยนะคะ
บ่ายสามโมงวันนี้นะคะตำรวจสพโคกโพจังหวัดปัตตานีค่ะ
เขาก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบร่องรอยการเผานั่งยาง
ในป่ารกทึบพื้นที่บ้านทุ่งลานนะคะ
ในอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นศพของนายชัชนกรอดขาวัยยี่สิบสามปีคนนี้
ที่ถูกอุ้มหายไปตั้งแต่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเขาถูกอุ้มหายไปและคิดว่าน่าจะเป็นศพเขา
เพราะว่าคดีนี้มีพยานค่ะ
ไปดูจุดที่มีการเผานั่งยางกันก่อนนะคะ
ลักษณะที่ตำรวจลงไปตรวจสอบเนี่ยเห็นว่าเป็นศพมนุษย์
แต่ถูกเผาด้วยยางรถยนต์จนไหม้เกรียมแทบไม่เหลือโครงร่างอะค่ะ
สิ่งที่มันเหลืออยู่ที่ตำรวจพอจะเก็บไปตรวจสอบได้เนี่ย
มีเศษชิ้นเนื้อฟันหัวเข็มขัดแล้วก็ลวดยางรถยนต์นะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บเศษชิ้นเนื้อไปตรวจเทียบเคียงกับญาติ
เพื่อจะได้ยืนยันว่าใช่ร่างของนายชัชนกที่หายไปหรือเปล่า
คือก่อนหน้านี้นายชัชนกเนี่ยเป็นบุคคลที่ครอบครัวเขาตามหากันทางโซเชียลอะนะคะ
อย่างเพจดังนี่ก็มีการช่วยแชร์ค้นหาคนหายตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
แต่ถ้าถามครอบครัวจริงปรากฏว่าเขาหายไปเนี่ย
ตั้งแต่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ตอนสองทุ่มค่ะ
คดีนี้สพโคกโพได้รับแจ้งจากพี่ชายของนายชัชนกเองเลยนะคะ
ในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ว่านายชัชนกน้องชายเนี่ยหายตัวไป
ตำรวจก็นำกำลังออกสืบหาข้อมูล
รู้ว่าตอนหกโมงครึ่งวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
ชัชนกเนี่ยไปที่ร้านขายน้ำใบกระท่อมในพื้นที่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ซึ่งจุดนั้นคือจุดสุดท้ายก่อนที่ชัชนกจะหายตัวไป
ทีนี้ปรากฏว่ามีพยานในคดีคนนึงมาให้ปากคำกับตำรวจนะคะอ่า
เขาบอกว่าเขาเห็นเห็นนายนันทพงศ์ที่เป็นลูกจ้างขายน้ำใบกระท่อม
กับนายอเนกที่เป็นเจ้าของร้านและนายอดุลอุ้มชัดชะนกออกไปจากร้านค่ะ
เขาเล่าได้เป็นฉากเลยนะเขาบอกว่าวันนั้นชัชนกเดินทางมาที่ร้านขายน้ำใบกระท่อม
พอมาถึงร้านปุ๊บนายอเนกที่เป็นเจ้าของร้านกับนายอดุลเนี่ยนะ
ก็จับชัดชะนกเอาเชือกสีขาวมัดมือไพ่หลังเอาไว้เลยแล้วเอาเทปกาวสีดำปิดปาก
จากนั้นนายอเนกที่เป็นเจ้าของร้านน้ำใบกระท่อมเนี่ยก็เอาปืนจี้ที่หัวนายชัชนก
แล้วก็พูดจาข่มขู่พาตัวขึ้นรถกระบะออกไปมุ่งหน้าไปที่อำเภอยหา
มีนายนันทพงศ์ขับกระบะอีกคันตรวจสอบเส้นทาง จากนั้นทั้งสามคนก็พาชัชนกไปที่บ้านหลังหนึ่งในซอยตรงปั๊มน้ำมันปตทยหา
นายอเนกกับนายอดุลนำตัวชัชนกลงจากรถเข้าไปในบ้านแล้วก็ถามชัชนกบอกว่า
ได้เอาพระเครื่องของนายอเนกที่หายไปสามองค์ไปหรือเปล่า เนี่ยขโมยพระเครื่องกูไปสามองค์ใช่ไหม
เพราะว่านายอเนกสงสัยว่าชัชนกขโมยพระเครื่องไป ระหว่างที่ถามนายอเนกไม่ได้ถามเปล่านะคะ
เอาไม้ไผ่ขนาดเท่านิ้วชี้ยาวประมาณหนึ่งเมตรตีเข้าที่หัวไหล่ของชัชนกด้วย
เขาบอกว่าทั้งสามคนใช้เวลาในบ้านนี้กับชัชนกประมาณชั่วโมงหนึ่ง หลังจากนั้นนันทพงศ์ขับรถกลับมาที่ร้าน
แล้วเอามอเตอร์ไซค์ของชัชนกขึ้นกระบะเอาตัวชัชนกเปลี่ยนมาขึ้นรถยนต์กระบะอีกคันหนึ่ง
โดยมีอเนกเป็นคนขับแล้วก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอหัดใหญ่เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ตัวเองชำนาญ
จากนั้นก็เอาชัชนกไปเผานั่งยางในจุดที่พบศพ
คดีนี้ตำรวจสภโคกโพจับตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสามคนแล้วตามหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานี
คือนายอเนกรัตนพันธ์หรือว่านายเนกวัยสามสิบแปดปี
นายอดุลมีซาหรือว่านายแอร์วัยสามสิบสามปี
แล้วก็นายนันทพงศ์จันทพัฒน์หรือว่าในเบียร์วัยสามสิบสามปี
จากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าอุ้มชัชนกมาเผานั่งยางจริง
โดยทั้งสามคนที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยโดนแจ้งข้อหานักนะคะ
คือปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวผู้อื่น
กระทำการด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพร่างกาย
ร่วมกันมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ยังไม่มีการแจ้งข้อหาอุ้มฆ่าเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันให้แน่ใจก่อนว่า
ชิ้นเนื้อที่เจอตรงจุดเผานั่งยางเนี่ย